เออแต่มันตัวเบิ้ลเริ่มเลยตอนที่ถ่ายคลิปติดเนี่ย

เอาเอาเอาเร็วเร็ว
เฮ้ยลงแล้ว
โอ้โหตัวมันเบอร์เริ่มเลยดำถมึนแบบนี้

เพราะว่าชาวบ้านยกมือถือขึ้นมาถ่ายทันแค่นี้

จังหวะที่มันกระโดดแบบโอ้โห

ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับต้นไม้ที่ต้นไม้มันก็ใหญ่อะ

เขาบอกว่าไงนี่ลิงมันตัวเท่าหมาเลยอะ

แล้วกำลังเหมือนจังหวะบินแบบนี้ค่ะ

บริเวณบ้านชากลางที่เขาสมิงจังหวัดตราด
บิดลูกทุเรียนเสียหายหมดนะคะ
เจ้าของสวนทุเรียนบอกแบบนี้
ลิงป่าเนี่ยมันจะมาทำลายลูกทุเรียนเสียหาย
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยมาจับตัวหน่อย

กระโดดหนีจากต้นไม้สูงแบบนี้ค่ะ

โอ้โหมันกะจะลักทุเรียนไปแกะกินเลยเหรอฮะ
ใช่แล้วตอนนี้คือทุเรียนเนี่ย

ลิงพอมันมันเด็ดเสร็จแล้วปุ๊บ

ออกผลผลิตกำลังจะเก็บขายนะ
เออแล้วทีนี้ก็กลัวไงว่าเอ๊ะลิงป่าแบบนี้
จะมาสร้างความเสียหายให้กับผลทุเรียนหรือเปล่านะคะ

เราก็เฮ้ยอะไรวะแล้วมันก็คู

นั่นแหละ แล้วก็โทรตาม
ลิงเนี่ยน่าจะประมาณสามปีได้มั้งเนาะสองสาม
ปีแล้วอะมันแลแก่แล้วนะ อืมเนี่ย

มันหายไปเลยคุณก็หากันทั้งวันนะหาไม่
ถ่ายได้คลิปเดียวเขาบอกโอ้โหก็ดีแล้วนะ

เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นคุณจะผลักดันมันทำยังไงอะต้องต้องต้องร้องเป็นเสียง

มันไม่ฟังหรอกคุณต้องให้เจ้าหน้าที่มาแล้ว
ใช่ค่ะทีนี้ก็เลยต้องประสานไปยังประสุทธิ์ที่จังหวัดตราด
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้มาช่วยหน่อย
จัดการมันทีผลักดันมันทีเนี่ยนะคะรอเจ้าหน้าที่อยู่ประมาณเกือบครึ่งวันเหมือนกันนะสี่ห้า

แล้วทีนี้ตอนมาถึงเนี่ยอ้าวอยู่ไหนแล้วอะหาไม่เจอ
กลัวเดี๋ยวมันทำอันตรายต่อชาวบ้านด้วย
ใช่แล้วเด็กนะถ้าเกิดในพื้นที่มีเด็กก็กลัวไง
ลิงมันจะมากัดเด็กมาทำอันตรายเด็ก
บางทีเห็นแบบนี้มันอาจจะตัวใหญ่กว่าเด็กด้วยซ้ำนะ